คืบหน้าเหตุการณ์ที่มีทหารนายหนึ่งนะฮะไปฆ่าแมวดาวแล้วก็มีการถลกหนังไปขึงไว้กับต้นไม้จนเพจ
ตอนนี้นะฮะได้มีการรับแจ้งจากผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามว่าไปเจอคนยิงแมวดาวแล้วครับ
แน่นอนแมวดาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะแล้วจริงแมวดาวตัวนี้ก็ท้องอยู่ด้วยครับ
แล้วก็มีรูปมีหลักฐานทั้งหมดมีการส่งกันในกลุ่มไลน์แบบนี้
นี่ฮะส่งต่อกันแบบนี้ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคม
ส่วนสถานที่ยิงนั้นมันคือป่าอยู่ในค่ายทหารครับแต่จุดที่ขึงนั้นเป็นห้องว่างในป่าแถว หลังโรงรถนะภายในค่ายนั่นแหละ
แล้วก็มีสัตว์อีกเยอะแยะที่ถูกล่าแล้วก็ไปอวดกันในกลุ่มไลน์แบบนี้แน่นอนถูกตรวจสอบแล้วก็เอาผิด
พบว่าคนที่ยิงนั้นพบว่าเป็นทหารจริงๆครับ หลังจากมีการเผยแพร่ภาพไปแน่นอนถูกวิจารณ์ถูกตำหนิแล้วก็มีการออกมาเปิดเผยว่า
ล่าสุดทหารก็ออกมายืนยันแล้วนะฮะว่าบุคคลดังกล่าวนั้นเป็นกำลังพลในสังกัดของหน่วยทหารของกองทัพบกในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ก็มีการตั้งกรรมการสอบแล้วนะครับนะฮะ
เบื้องต้นนั้นก็ทำงานในสังกัดกองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้กองทัพภาคที่สามก็มีการตั้งกรรมการสอบโดยผู้บังคับบัญชานะฮะ
ผู้บัญชาการทหารบกสั่งการให้แม่ทัพภาคที่สามดำเนินการตามระเบียบอย่างเด็ดขาด
ถ้าพบว่าทำผิดจริงก็ต้องลงโทษทางวินัยแล้วก็ตามกฎหมายเนื่องจากว่าแมวดาวนั้นเป็นสัตว์ป่า
คุ้มครองตามอนุสัญญาไซเตสครับ ส่วนคณะกรรมการตรวจสอบจะดำเนินการในส่วนของคณะกรรมการของกองทัพภาคที่สาม
อย่างไรนั้นตอนนี้ยังไม่มีเรื่องของทางด้านของป่าไม้เข้าไปร่วมในการอ่า
สักถามสอบถามด้วยส่วนคำถามที่ว่าภาพดังกล่าวเกิดขึ้นในค่ายทหารหรือไม่นั้น
โศกกองทัพภาคที่สามก็ไม่ตอบคำถามในประเด็นนี้แต่ว่าให้เป็นเรื่องของคณะกรรมการ
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายของเมื่อวานเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่สิบหก
จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเดินทางไปที่กองพลทหารราบที่เจ็ดแล้ว

ว่ามีการชำแหละแมวดาวที่ปรากฏในโซเชียล
โดยที่ไม่ให้ทหารนั้นไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพ
แต่ล่าสุดนั้นมีข้อมูลออกมาจากกองทัพแล้ว
ว่ามีการลงโทษทหารนายนี้ตามที่ปรากฏในภาพ
เอาไปจำคุกในคุกของทหาร
แล้วก็สั่งให้ครอบครัวของทหารในนี้ออกจากบ้านพักของทหารภายในเจ็ดวัน

เพราะถือว่าเป็นการทำผิดร้ายแรงด้วยนะคะ